แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งใช้วิจารณญาณด้วยเพราะว่ามีพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาฝันฝันซ้ำๆฝันแล้วซ้ำฝันเล่าฝันแบบนี้อยู่สามสี่ครั้ง ฝัน ใช่ ฝันอยู่เรื่องเดียว ฝัน ฝันแล้วฝันเล่า เฝ้าแต่ฝัน ฝันอยู่นั่น
เรื่องซ้ำนี่แหละฝันเห็นต้นยางนาเขาบอกว่าต้นยางนาเนี่ยจะมาให้โชคปรากฏว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง
เป็นแบบไหน ไปค่ะไปเลยไปพร้อมกับชาวบ้านวังไซทองตำบลซับเปิบจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วต้องไปตอนกลางคืนด้วยนะเนี่ย
ไปพบกับยางนาเนี่ยต้นยางนาต้นใหญ่ที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าต้นนี้นะมันเป็นต้นไม้ให้โชค
ลักษณะของมันก็จะเป็นต้นสูงใหญ่หน่อยอายุประมาณหกสิบปีสูงประมาณห้าสิบเมตรนะคะ
ซึ่งชาวบ้านวังไสทองก็คือนางสาวนัทพรสังวิสิตเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ที่นี่นะเขาเชื่อว่าต้นยางนาให้โชคเพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงกลางดึก
พี่นัทพรเองเนี่ยมักจะฝันเห็นต้นยางนาต้นนี้เป็นประจำ
ฝันซ้ำฝันแบบเดิมอยู่สามสี่ครั้ง ใช่ไหม ฝันซ้ำๆเรื่องเดิม
ส่วนใหญ่คนเราฝันแล้วก็ลืมไปแล้วก็จบไปคืนนึงก็ฝันหลายเรื่อง
แต่พี่เขาบอกฝันแบบนี้อยู่สามสี่ครั้งฝันแบบเดิมแล้วในความฝันก็จำได้แม่นด้วยว่า
เหมือนกับมีสิ่งที่ดนใจให้ตัวเองเนี่ยเดินเข้าไปยกมือไหว้ใต้ต้นยางหนาต้นนี้
พอกำลังจะไปก็สะดุ้งตื่นขึ้นทุกครั้งเลย

ก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้กับแม่ฟัง
แม่ก็เลยพามาหาต้นยางหาจนเจอคุณผู้ชม
ก็เลยเชื่อว่าอุ้ยน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อะ
ก็เลยนำขันห้านะพวกดอกไม้ทูบเทียนเครื่องเส้นไหว้ต่างเนี่ย
มาไหว้ต้นยางนามาทำพิธีขอโชคขอลาบตามความเชื่อ
แล้วก็ต้องใช้แป้งด้วยเป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้นะคะ

ทำแบบนี้คุณผู้ชมแต่ว่าได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวได้ลุ้นกันแน่
แต่เขาเชื่อว่าแบบนี้น่าจะเป็นลางบอกเหตุว่าตัวเองจะโชคดี
คือส่วนใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมจะส่งข้อความมาบอกว่าจะฝันนะ
อย่างคุณหนิงเนี่ยคุณหนิงก็ส่งมาบอกว่าฝันดีติดติดกันอะ
แปลว่าแบบจะโชคดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่คนนี้เขาก็เกิดจากความฝันเหมือนกันใช่ไหม

เมื่อคืนก่อนดิฉันฝันดิฉันฝันว่าว่า
อะไร จำไม่ได้ อะ ฝันว่าอะไรอะ เออ
ถ้าคุณจำไม่ได้แล้วใครเขาจะรู้ล่ะเนี่ย ฝันเองแท้ ช่วยไม่ได้
คนอื่นนะเขายังฝันแล้วเขายังพอจะจำแบบว่าเรื่องราวได้บ้าง
แต่เนี่ยโอ้โหฝันแล้วฝันเลยคุณนี่มันฝันทิ้งฝันคว่าง
ฝันแล้วแต่จำไม่ได้จริงอันนี้พูดจริงเดี๋ยวนึกออกแล้วจะมาบอก